มาตามกันต่อกรณีที่รถเก๋งสีขาวไม่หลบรถฉุกเฉิน
แล้วก็บนรถฉุกเฉินนั้นมีชายวัยยี่สิบสามปีที่เขาเพิ่งประสบอุบัติเหตุถูกชน
พอจะพาไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
บีบแตรก็แล้วเปิดไซเรนก็แล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวมาว่าผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
ซึ่งญาติก็มีการนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่ขอนแก่นบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนคลิปนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะคะ
ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้นายจตุรงค์วงเวียนอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเสียชีวิต ครับ
คือเขาเสียชีวิตระหว่างที่ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจโทอิสระศรีคุ้มรองสารวัตรสอบสวนสพแก่งคอย
ก็เปิดเผยข้อมูลค่ะ บอกว่ามีการลงพื้นที่ตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้ว
แล้วก็บอกว่าจะดูกล้องวงจรปิดใกล้จุดที่เกิดเหตุด้วยนะ
เพื่อที่จะดูว่ารถทะเบียนอะไร
เพราะคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลถ่ายมาจากมือถือ

ทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตต้องไปสอบต่อนะ
ว่ามันเกี่ยวไหมกับการที่รถสีขาวไม่หลบรถฉุกเฉิน
ซึ่งตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเองก็ยังไม่ได้มาแจ้งความ
ให้เอาผิดกับรถเก๋งสีขาวคันนี้
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ตำบลใหม่นาเพียง

ก็มีการจัดงานศพบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเศร้าสลดค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือพี่สาวของผู้เสียชีวิต
นางสมรวงเวียนนะคะอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าเสียใจมากที่น้องชายต้องมาเสียชีวิต
ที่สำคัญน้องชายถือว่าเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว
โดยเฉพาะมีลูกชายวัยห้าขวบที่ต้องเลี้ยงดูด้วย
แล้วก็บอกด้วยนะถ้าเกิดว่าย้อนไปได้เหตุการณ์ในวันนั้น
ถ้ารถเก๋งขาวหลบรถฉุกเฉิน
น้องชายก็คงไปหาหมอทันที่โรงพยาบาล

แล้วก็ขอมาเลยค่ะว่าขอให้น้องชายเป็นรายสุดท้าย
ที่เสียชีวิตจากการที่มีคนไม่หลบรถฉุกเฉินนะคะ

ก็คือเขาไม่หลีกทางให้
ถ้าเขาหลีกทางให้เหตุการณ์ที่ว่าน้องชาย

อยากจะเตือนผู้ที่ขับขี่รถ
ก็คือหนูอยากจะเตือนด้วยนะคะ
ก็คือขับขี่รถเราก็คนไทยด้วยกัน
ขอให้มีน้ำใจหลบหลีกให้กันบ้าง
ก็คือถ้ารถโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วค่ะ

ก็คือหนูอยากจะให้ฝากให้เป็นรายสุดท้าย
หนูไม่อยากให้มีครั้งต่อไปลายต่อไปอีกค่ะ
ส่วนเรื่องของการชาปนกิจศพนายจตุรงค์เนี่ยนะคะ
จะมีขึ้นที่วัดบ้านท่าเยี่ยมที่ตำบลใหม่นาเพียง
อำเภอแวงใหญ่ที่ขอนแก่นวันพรุ่งนี้ค่ะ